ย่านแล้วล่ะครับเพราะเขาขยายสาขาไปกว่าสามสิบห้าสาขาเลยทีเดียว
แต่ไม่ว่าสาขาจะเยอะแค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหาความอร่อยเนี่ยยังคงเหมือนเดิมไม่มีวันเปลี่ยนด้วยเนื้อข้าวร้อนที่ไม่เละ
จนเกินไปหมูเด้งชิ้นโตที่หอมกลิ่นเครื่องเทศ
เครื่องในชิ้นใหญ่ที่นุ่มละมุนไร้กลิ่นคาว
อยากจะกระโจนลงไปในหม้อตอนนี้เลยล่ะครับ
แต่ติดอยู่ที่มันร้อนนี่แหละ
สงสัยต้องฝากพี่อาร์มเขาซื้อกลับมาให้แล้วล่ะครับ

คุณผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับกับร้านโจ๊กสามย่าน
ยังไม่ทันจะเดินเข้าไปด้านในกลิ่นมาถึงเลย
คนที่กำลังวุ่นอยู่หน้าคุ้นนะนี่โลโก้ คนนั้นก็โลโก้คนนั้น
โลโก้คนนั้นโลโก้อุ้ยตาลาย ผมว่าใช่อะ

ใช่ครับ ผม ใช่ครับ เจ้าของร้านใช่ไหม ใช่

ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปในร้านไปนั่งทานกันเนี่ย

ขายมานานกี่ปีแล้ว หกเจ็ดสิบปี
เพราะว่าผมเป็นรุ่นที่สามแล้ว

มีเรื่องจะคุยกับเฮียตีอีกเยอะเลย แต่กลิ่นมันหอมมากเลยเฮีย หิวอะแต่อย่างนี้ก่อนที่จะทานกันมันคันไม้คันมือ ครับผม ได้ครับ
เห็นเขาทำทำเนี่ยนะนะตักใส่ถุงลวกมงลวกหมู
อยากจะขอเป็นลูกมือเฮีย ได้เลยได้เลยมาลอง
กลัวจะไปเป็นภาระเขาจังนะสิ แต่ไม่ใช่อะไรหรอกครับคุณผู้ชม
พี่อาร์มเขาได้รับภารกิจให้ไปล้วงสูตรลับของร้านนี้มาให้ได้
ไม่งั้นเนี่ยจะไม่ให้ค่าตัว
ก็เลยยอมทนร้อนอยู่หน้าหม้อไปขอสูตร
รวมถึงวิธีการทำต่างว่ามีขั้นตอนยังไง
มาฝากแฟนแฟนรายการนั่นเองล่ะครับ
เอาใจช่วยนะครับพี่อาร์ม
โอ้ เฮียบอกว่าเนี่ยทีเด็ดเลยนะครับ ใช่ครับ
เรียกได้ว่าเด้งจากสามย่าน

ก็เนื้อหมูช่วงหัวไหล่ แล้วก็มีมันนิดหน่อย อ๋อรสชาติอะ
เราปรับยังไงให้มันรสชาติกลมกล่อมอะครับ อืม เออ มีซีอิ๊ว น้ำตาล
แล้วก็พริกไทย ใช้ เวลานาน แล้วเราได้มา เป็น เป็นจานเป็นถาดอย่างนี้แล้ว
อ่าฮะ ยังไงต่อครับเฮีย เราก็มาเขาเรียกดีด
ดีดเหรอ เอ๊ะดีดยังไงดีดนิ้วอย่างนี้เหรอ ค่ะอ่า นี่นี่อ่า
ขั้นแรกก็ตักหมู นิ้วมือนิ้วมือคอยบีบบีบ ตัก บีบบีบบีบบีบ
ยังไงต่อ ดีดลงเลยเหรอ ดีดลงไปเลย ก็ดีดลง อ่า
ไม่ได้มาตรฐาน ที่นี่ต้องใหญ่อย่างเดียวครับ
ที่นี่ต้องใหญ่อย่างเดียวแล้วถามว่าใหญ่ประมาณไหน
อันนี้ของผมเล็กนิดเดียวเอง
มาตรฐานเนี่ยเทียบกันไม่ได้เลยนะครับพี่อาร์มจะรอดไหมล่ะครับเนี่ย
แต่ก็ยังพอชื่นใจได้บ้างเพราะอย่างน้อยก็ล้วงสูตรมาได้
รู้นะครับเนี่ยว่าหมูเด้งของที่นี่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่น
ตรงที่เขาจะใช้เนื้อหมูส่วนหัวไหล่เพราะเนื้อส่วนนี้เนี่ยครับ
ผสมกับเอ็นและไขมันทำให้เวลาเคี้ยวเนี่ย
จะมีความกรุบกรุบเรียกว่าเคี้ยวเพลินกันเลยทีเดียวล่ะครับ
ที่สำคัญเนี่ยครับเขาไม่ผสมแป้งเลยแม้แต่นิดเดียว
แต่ที่หลายคนเห็นมันดูก่อตัวกันได้ดีขนาดนี้นะครับ
ก็เป็นเพราะเครื่องจักรเฉพาะของทางร้านเขานี่แหละครับ
หมูเด้งผ่านไปพี่อาร์มเขาย้ายไปล้วงสูตรของข้าวร้านนี้กันแล้วล่ะครับ
คุณผู้ชม โอ้เฮียครับ ต้องใช้ถึงสี่หม้อเลยเหรอ? ครับผม
ใช่ ไม่งั้นไม่ทัน ไม่งั้นขายไม่ทันใช่ไหม เราใช้ข้าวอะไรครับ
ปลายข้าวหอมอันนี้ต้องคัดนะ อ่าต้องแบบคัดพิเศษ เหรอ

เป็นน้ำซุปข้อหมูคุณผู้ชมครับ
เป็นลูกมือให้เฮียเขาเนี่ยน่าจะไม่รอดจริงนั่นแหละครับ
ถือเป็นรางวัลในการยืนอยู่หน้าหม้อร้อน
ตอนนี้เนี่ยให้มาพักเหนื่อยกินโจ๊กในตำนานทั้งสองชามนี้
ที่อัดแน่นไปด้วยเม็ดข้าว
พร้อมกับหมูเด้งและเครื่องในชิ้นใหญ่
ทั้งตับกระเพาะไส้ที่ดูเด้งชำ
พร้อมกับไข่ลวกและไข่เยี่ยวม้าสองชามนี้กันก่อนดีกว่าครับ
อร่อยมากมันหอมอะไอ้ตัวข้าวมันหอมแล้วมันฟูฟู
อย่างที่เฮียก็บอกอะเฮียก็บอกว่าจะต้องใช้จมูกข้าว
มันเลยทำให้มันฟูแล้วก็หอมขึ้นมา
หมูเขาก้อนอย่างนี้ คุณผู้ชมตัวเนื้อหมูเด้งเขานี่มันอร่อยจริงจริง
แล้วมันหนุบเด้งอะแล้วตามด้วยอะไรรู้ไหม หอมพริกไทย
ที่นี่เขาใส่พริกไทยเยอะจริงนะแล้วทานไปพร้อมกับโจ๊กร้อน
คุณผู้ชมเฮ้ย อร่อยอย่างนี้ยังมีอีก ตับ เอาชิ้นใหญ่ๆทานสะใจดีครับ
ลงไปแล้วเนี่ยมันนิ่มอะมันนิ่มมันซุยอยู่ข้างในรสชาติตับกลมกล่อมดีเลย
ละฮะ กระเพาะ ส่วนตัวกระเพาะนะครับโอ้โหมัน
หนุบเนี่ยเฮ้ยสนุกเป็นการกินโจ๊กที่สนุกมากเลยครับ
โอ้ ดูไส้สิ ไม่เคยเห็นไส้ที่ไหนชมพูขนาดนี้
ไม่มีความว่าเหม็นคาวเลยนะคุณทานเข้าไปมัน

แล้วมันหนุบนุ่มไม่เหนียว

หลายคนอาจจะสงสัยเหมือนพี่อาร์ม
แต่เฮียก็บอกเคล็ดลับมาแล้วล่ะครับ
ว่าไส้ของร้านนี้เนี่ยที่เป็นสีชมพู
เป็นเพราะส่วนผสมที่เขาต้ม
เหนือจากซีอิ๊วพริกไทยขิงเกลือยังมีรากผักชีที่พอนานนานเข้า
ก็จะซึมเข้าไปในไส้ด้วยอย่าไปตกใจนะครับว่าไส้ไม่สุก
อย่างกระเพาะกับไส้ก่อนที่จะนำไปใส่ในโจ๊กเนี่ยครับ
จะเอาไปล้างน้ำเกลือก่อนเพื่อให้มีความสะอาดที่สุด
แล้วไปล้างน้ำเปล่าวนซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยก่อนจะนำไปลวกหนึ่งที
จากนั้นก็เอามาขูดส่วนอื่นที่ยังเกาะอยู่ตามเครื่องใน
ซึ่งตัวนี้นี่แหละครับที่จะทำให้ไส้ขมหรือไม่ขม
ก่อนจะนำไปล้างน้ำเปล่าอีกทีโอ้โหมันเยอะแยะตะแป๊ะไก่จริงล่ะครับ
และก็เอามาต้มอีกครั้งใช้เวลาเป็นวันเลยล่ะครับ
เห็นไหมว่าเครื่องในของเขาเนี่ยงานละเอียดนะ
เอาเฉพาะแค่สาขานี้นะเฮียนะ ยอดขาย
วันก็สองพันชาม

ก่อนโควิดอะเฮีย น้ำหนักจำนวนหมูที่ใช้เนี่ยเยอะเท่าไหร่ฮะ

เยอะมากเท่ากับรถกระบะหนึ่งคันเลยนะนั่นน่ะน้ำ

สูตรต่างของทางร้านรู้ไปหมดแล้ว
คราวนี้มาถามถึงความเป็นมาบ้างดีกว่าครับ

ก่อนรถเข็นก็ยังเป็นมันจะเป็นตลาดโต้รุ่ง

เสร็จแล้วก็เขาก็ ไล่
มันก็ไม่รุ่งเท่าไหร่ อืม
เราก็เลยเข็น รถเข็นมาขายโจ๊ก ตรงหัวมุมพอดีเลย อืม
ตรงหัวมุมอะไรครับ ตรงตึกไอ้จามจุรีสแควร์ตรงหัวมุมทางเข้า
เมื่อก่อนเป็นซอยจุฬาสิบหก เจ้าของตึกที่หัวมุมนั้นเขาใจดี อ๋อ
ครับ เออ เขาให้ขาย ขายเสร็จแล้วเขาอะโอเซ็งให้ลื้อแล้วกันอย่างเงี้ย อ๋อ
อ่าฮะ สุดท้ายก็เลยได้ได้เหมือนได้ตึกตรงนั้นมา
ได้ตึกตรงนี้ เมื่อก่อนไม่มีชื่อร้านเลย โอ้ แล้วตอนนั้น
ตอนนั้นขายแบบไม่มีชื่อร้านเหรอเออคุณพ่อก็ไม่ได้ตั้ง
พอย้ายมาเนี่ยก็ไม่รู้เขาก็เขาก็พูดแต่ว่ากินโจ๊กที่ไหน
กินโจ๊กที่สามย่าน โอ้ ที่สามย่านเมื่อก่อนนี้อย่างเดียว
ก็เลยคุณพ่อก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเป็นโจ๊กสามย่านแล้วกัน
จะได้จำง่ายง่ายไง และอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ร้านโด่งดัง
จนเป็นที่รู้จักถึงทุกวันนี้ล่ะครับ ช่วงนั้นพอดีมีต้นเครื่องของในหลวงราชการที่เก้าครับ
มาชิม ชิมแล้วก็ โอเค ก็เลยสั่งเข้าเป็นให้ในวังในวัง โอ้
ครับผมแล้วสั่งเยอะไหมยังไงสั่งเยอะมากเลยครับสั่งเป็น
หม้อเลยเหรอสั่งเป็นหม้อใหญ่ใหญ่พอเราทำเยอะเยอะลูกค้าแต่ละคน
มาเห็นเขาก็จะถามเรา เออว่าเอาสั่งไปไหนอะไรยังไง
ไม่ได้สั่งวันเดียวสั่งตลอดหลายครั้ง
ใช่ครับผมโอ้โหเนี่ยครับเคล็ดลับความสำเร็จที่แท้จริงของเรา
ของโจ๊กสามย่านคืออะไรครับ ใส่ใจครับผมใส่ใจ
ของแต่ละอย่างต้องมีคุณภาพ
อืมเป็นคำที่แบบดูง่ายนะ
แต่เนี่ยมันสำคัญมากกับการทำธุรกิจอาหาร
คุณถือว่าเป็นผู้โชคดีนะ
ยังไงรู้ไหมคุณจะได้รู้ถึงโปรโมชั่นเด็ดของเราในเดือนนี้
ครับผมโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน

มาซื้อกันเลยโจ๊กสี่ถุงแถมไข่ลวกให้เลยสองใบ

อร่อยดีแถมโปรโมชั่นเด็ดในช่วงนี้

สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียตีมากนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วรีบไปบอกร้านโจ๊กสามย่านสาขาจุฬาซอย๑๑
ว่ามาจากเศรษฐีป้ายแดงเพียงเท่านี้เอง
คุณผู้ชมก็จะได้สิทธิพิเศษจากรายการแล้วล่ะครับ